น้องทั้งสองท่านเนี่ยที่ดูหน้าดูตาแล้วน่าจะเป็นคนรักสัตว
อืมเอาไปเลี้ยงสักคนละสิบตัวได้ไหม
โอ้โหสิบตัวเลยเหรอก ไม่ไหว ระต่ายกระต่าย

โอ้โหสิบตัวนี้ก๊อฟก็บอกไม่ไหวแล้ว
กระต่ายน้อยมันก็น่ารักล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ถูกนำมาเลี้ยงในโรงเรือนที่วัดหนองทอง
คือเจ้าของฟาร์มเพาะเลี้ยงกระต่าย เนี่ย เจอโควิ ด สิบเก้า เข้าไปไง אני לא לחצתי.
ขายกระต่ายไม่ออกครับแล้วต้องแบกรับภาระ

ก็เลยเอากระต่ายน้อยสามร้อยตัวใส่รถหกล้อมาถวายพระครับ
มาถวายพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร
หรือพระอาจารย์หมูเจ้าอาวาสวัดฮะ

เมื่อโยมนำมาถวายก็ปฏิเสธยังไงล่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ต้องรับเลี้ยงไว้นะครับ
ต้องรับภาระค่าอาหารกระต่ายด้วยนี่สิ
กระสอบละเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
กระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่สิ
กระต่ายกินสองวันหมดอะนะ
กระต่ายกินสองวันหมดต้องให้ลูกศิษย์ออกไปเกี่ยวย่าบ้าง
ผักบุ้งบ้างมาให้กระต่ายกินเพื่อลดค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ก็เลยบอกบุญนะบอกญาติโยม
โยมก๊อฟโยมปุ้ย เลี้ยง กระต่ายไหมล่ะลูกถ้ามีลูก เขาคิด
ติดต่อได้นะที่วัดนี้นะพระอาจารย์จะมอบให้คนละสิบตัว
ไม่เอา อาจจะมีคนรัก นะฮะ หรือว่าหรืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
คือถ้าใครดูข่าวนี้แล้วสงสารเจ้ากระต่ายน้อยน่ารัก
ไม่อยากจะเลี้ยงเองสะดวกจะทำบุญ
ท่านเจ้าวาดบอกว่าเป็นค่าอาหารก็ได้
หรือจะส่งอาหารมาก็ได้ให้ทางวัดก็ยินดีครับ